เรื่องของผู้เชี่ยวชาญในการกู้ภัยในการดำน้ำจากต่างประเทศ

เมื่อวานสถานเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทย

ประชาชนทั้งประเทศจีนวิตกกังวลถึงความปลอดภัย
ของทีมนักฟุตบอลเยาวชนไทยที่ศูนย์หายในถ้ำหลวง
คำเชิญของรัฐบาลไทยทำให้ทางการจีน
ผู้เชี่ยวชาญด้านการกู้ภัยในถ้ำหกคน
พร้อมอุปกรณ์ที่จำเป็นมายังประเทศไทย
และจะเข้าสู่พื้นที่จังหวัดเชียงรายวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน
และเมื่อวานี้ในช่วง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบห้านาที สี่ทุ่มครึ่ง
ปรากฏว่าทีมกู้ภัยจากประเทศจีนหกคน
เดินทางมาถึงท่าอากาศยาน
แล้วก็รุดเดินหน้าต่อมายังที่ถ้ำหลวงจังหวัดเชียงรายทันทีนะครับ
แล้วก็พร้อมที่จะลงมือปฏิบัติงานในเช้าวันนี้ทันที
โดยทีมกู้ภัยจากจีนได้นำอุปกรณ์ในการช่วยชีวิตต่าง

ไม่ว่าจะเป็นหุ่นยนต์ใต้น้ำอุปกรณ์ดำน้ำ

กู้ภัยทีมนี้เคยมีประสบการณ์ช่วยชีวิต
คนติดถ้ำในประเทศพม่าและประเทศเนปานมาก่อนแล้วนะครับ
ส่วนทีมกู้ภัยจากชาติต่างนะครับอย่างเพื่อนบ้านของเราก็คือเมียนมาร์
ก็ส่งกำลังให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่เช่นกันครับ

สำนักประธานาธิบดีเมียนมาร์เปิดเผยครับว่า
ได้มีการสั่งการให้กระทรวงการต่างประเทศ
และรัฐบาลท้องถิ่นของรัฐฉาน
ซึ่งเป็นพื้นที่ชายแดนติดกับถ้ำหลวง
ร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ไทยอย่างเต็มที่
รวมทั้งการดำเนินการตรวจสอบ
ตามคำร้องขอของไทยที่ขอให้ช่วยเหลือ

ที่อาจจะอยู่ในฝั่งเมียนมาร์ด้วยนะครับ
ส่วนเมื่อวานนี้สถานเอกอัครราชทูตญี่ปุ่น
ประจำประเทศไทยก็ออกมาระบุเหมือนกันนะครับว่า
องค์การความร่วมมือระหว่างประเทศของญี่ปุ่น
ผู้เชี่ยวชาญชาวญี่ปุ่นสองคน
มายังจังหวัดเชียงรายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนแล้วนะครับ

การประบายน้ำออกจากพื้นที่รอบถ้ำ
อย่างมีประสิทธิภาพและเร่งด่วน

ในการนำเทคโนโลยีล่าสุดจากญี่ปุ่น
เพื่อให้ความช่วยเหลือในลำดับถัดไป

ไม่ได้มาเฉพาะเรื่องของมันสมอง
แล้วก็แนวทางในการที่จะช่วยเหลือ
แต่มาพร้อมอุปกรณ์ต่างจากบ้านเขา
ที่เป็นอุปกรณ์ที่ทันสมัยแล้วก็มาช่วยเราด้วยนะครับ